ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะบอกเลยว่าปากท้องเป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าสถานการณ์โควิดบ้านเราเหมือนจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าหลายคนก็ยังคงตกงานอยู่นะคะขาดแคลนรายดงรายได้นะคะพี่หม่ำกับพี่ฮายอาภาพรเขาบอกว่าเรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญค่ะใครจะเดือดร้อนนะคะเขาก็เลยลงพื้นที่ไปช่วยดูแลกันหน่อยนะคะเมื่อวานแหละค่ะพี่พี่ตลกซุปตาพี่หม่ำจกมกพี่ฮายอาภาพรนักร้องชื่อดังใส่ชุดทำอาหารเป็นพ่อครัวแม่ครัวกันเลยนะคะจับตะหลิวมาทอดปลานิลร้อนๆอร่อยๆร่วมกับ